มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะฮะเข้าไปเจอกันกลางถนนที่สุพรรณบุรีนะฮะฝั่งของเจ้าหนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับลูกหนี้ก็เป็นผู้หญิงนะคือฝั่งเจ้าหนี้บอกขับรถไปแล้วไปเจอกลางทางพอดีนะก็เลยจอดรถถามว่าเออไอ้นี่เก่าที่ติดค้างกันอยู่ความจริงก็ไม่มาไปมายอันนี้ฝั่งเจ้าหน

กูไม่รักของมึง
มือนี่นะ
หนูไม่ได้
พี่พอพอไปเขาพี่จับแยก
เขาต่อสู้กันอย่ายุ่ง เขาทะเลาะกันเอง
ก็บาดเจ็บนะฮะถูกลูกกุญแจเนี่ยปักเข้าไปที่หน้า
ค่ะนะครับอ่าเหตุการณ์นี้มีสี่คนนะฮะคลิปนี้

เป็นหลานสาวของฝ่ายเจ้าหนี้
ขี่มาอีกคนนึงเป็นผู้ชายขี่มาด้วยกัน ทีแรกก็คิดว่าเขาเป็นแฟนกัน
อ่าเดี๋ยวรอฟังทางฝั่งลูกหนี้เธอบอกนะฮะแต่เอาเป็นว่าเนี่ย
คือฝั่งของหลานสาวของเจ้าหนี้เขาก็พยายามถ่ายคลิปแล้วเขาพยายามบอกฝั่งผู้ชาย
ให้ช่วยกันห้าม กลายเป็นฝั่งผู้ชายนี่ไปบอกไม่ต้องมายุ่ง ค่ะ
แล้วยั่วให้ต่อยกัน เออยั่วให้ต่อยกันเนี่ยฮะ แต่จังหวะตรงเนี้ยฮะ
ที่ฝั่งเจ้าหนี้ชุดดำอะ บอกว่าถูกฝั่งลูกหนี้อะ
เอาอะไรก็ไม่รู้ปักเข้ามาที่แถวแก้มเธอแถวขมับ
ซึ่งเป็นลูกกุญแจเธอบอกเชื่อว่าเป็นเป็นกุญแจรถจักรยานยนต์นะครับ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็อย่างที่เห็นแล้วจบลงด้วยการทำร้ายกันแล้วก็มีคนบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปดนาฬิกานะครับ ยี่สิบสอง มีนาคม
เป็นถนนแถวอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้เราไปคุยกับทางฝั่งเจ้าหนี้มาแล้วก็ลูกหนี้ด้วย
เอาทางฝั่งเจ้าหนี้ก่อนนะฮะเจ้าหนี้ฮะนี่ครับก็คือคุณกุ้งนะฮะ
กุ้งบอกว่า ลูกหนี้ของเธอเนี่ยชื่อดาว เป็นลูกหนี้ที่ติดหนี้เอาไว้แล้วก็ไม่ใช้นะฮะ
ไปเจอกันข้างทางพอดีเลยวันนั้นเธอก็เลยจอดรถเพื่อถามหนี้เก่าที่ติดค้างมานานแล้ว
ดาวเนี่ยเคยทำงานกับเธออยู่กับเธอเป็นปีติดหนี้เธออยู่ประมาณสามพันบาท
แล้วก็ออกจากงานไปตามกันไม่เจอทวงไม่ได้ติดต่อหาหลายครั้งก็ไม่ได้
วันนั้นที่ไปเจอยังไม่ทันได้คุยกันเลยอีกฝ่ายก็โวยวายตะโกนเสียงดังใส่เธอก่อน
บอกว่าเธอเนี่ยคิดดอกแพงทั้งที่เงินต้นมันน้อยมาก
แล้วผู้ชายที่อยู่กับดาวก็ถ่ายคลิปเอาไว้ กุ้งยืนยันว่าเธอตั้งใจไปคุยไปถามดี
กะว่าถ้าเกิดไม่ให้ดอกเนี่ยเอาแต่ต้นคืนก็ได้
แต่ดาวเนี่ยเครื่องแก้วน้ำพลาสติกใส่หน้าเธอก่อน
จากนั้นก็มีการวิวาทะแล้วก็มีการวิวาดกันเกิดขึ้น
ฝั่งของผู้ชายเห็นว่าดาวสู้ไม่ได้ยังเข้ามาช่วยรุมด้วย
แล้วก็มีการผลักแล้วก็ถีบหลานสาวเธอด้วยที่ถ่ายคลิปอยู่
หลานหลานเธอจะเข้ามาช่วยก็ช่วยไม่ได้หลานเธอถูกผลักถูกถีบจนล้มลงหัวเข่าแตก
หลังจากเกิดเหตุฝั่งนั้นก็หนีหายไป
ตัวเธอเองก็ไปหาหมอเย็บที่หน้าผากสามเข็ม
พอถูกของแข็งเนี่ยปักเข้ามาก็คือลูกกุญแจรถจักรยานยนต์
นี่ฮะเป็นกุญแจที่ฝั่งของดาวเนี่ยถือเอาไว้ในมือตอนที่มีเรื่องกัน

แล้วตัวของดาวยังไปหยิบกระเป๋าหนักใบหนึ่งที่หน้ารถ
มาทุบเธอที่ไทยทอยอีกจนช้ำไปหมดเธอไปแจ้งความวันรุ่งขึ้น
คือยี่สิบสามมีนาคมที่สพนย่าไซ ตำรวจบอกให้รอผลจากทางโรงพยาบาล
เกี่ยวเรื่องอาการบาดเจ็บซึ่งตอนนี้รอใบแพทย์อยู่
ทางฝั่งของกุ้งฝั่งเจ้าหนี้ยืนยันว่าอีกฝ่ายหนึ่ง
เจตนาทำร้ายร่างกายเธออย่างรุนแรงอยากให้ออกมารับผิดชอบ
ไม่ใช่หนีหายแล้วเงียบหายไปแบบนี้นี่เห็นไหมดู
ค่ะก็คือถ้าตั้งใจเอาลูกกุญแจปักไปที่ขมับจริงมันรุนแรงมากนะคะ
มันโอ้โหพยายามฆ่าได้เลยนะพี่อุ๋ยเพราะมันจุดสำคัญอะ

เนี่ยเธอบอกแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายเงียบหายไปเลย
เธอก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนด้วย

แต่เราเห็นว่ามันเป็นของแข็งที่ทิ่มเรา
คือคือหลาย ๆ ที ผู้หญิงก่อนคนแรก
หญิงก่อนแล้วผู้ชายก็มาตาม

ผู้ชายเข้ามาดึงผมแล้วก็ถีบเขาสู้ไม่ได้
เพราะว่าถ้าดูจากในคลิปคือเราอยู่บนตลอด

ผู้ชายไปหยิบเหมือนอาวุธใต้เบาะใส่กระเป๋า

แต่ว่าเขาถือไว้อย่างนี้

ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้

ทำไมไม่ช่วยห้าม ไม่ช่วยแยก ค่ะ
เมื่อสักครู่ภาพที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ที่บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

ดาวดาวเธอบอกขอให้เป็นข้อมูลก็แล้วกันนะไม่ขอให้สัมภาษณ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยไม่ใช่การรุมทำร้าย
แต่เป็นเหตุวิวาสระหว่างเธอกับเจ้าหนี้ ผู้ชายในคลิปไม่ใช่แฟนเธอด้วย ค่ะ
บางข่าวบอกเป็นแฟนเธอไม่ใช่เป็นคนรู้จักกันแล้วขี่รถมาเจอกันระหว่างทาง
แล้วก็มาเจอเจ้าหนี้เนี่ยแล้วก็จอดรถทวงหนี้เนี่ยแหละ
ดาวยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำร้ายกุ้งนะฮะ
ช่วงท้ายคลิปที่เห็นแบบไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ที่พื้นย่าข้างทางอะ
จังหวะตรงนั้นน่ะดาวอ้างว่าถูกกุ้งเจ้าหนี้เนี่ยเอาเข่ามากดคอเธอจนเธอหายใจไม่ออก
เธอเลยต้องป้องกันตัวเอาตัวรอดด้วยการใช้กุญแจที่กำอยู่ในมือ แทงเข้าไปที่อีกฝั่งหนึ่ง
เพื่ออีกฝั่งนึงปล่อยเธอไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันขาดอากาศหายใจตาย

ถูกต้อง จากนี้ไปหากตำรวจจะเรียกเธอไปสอบสวนดำเนินคดีอะไรก็แล้วแต่
เธอพร้อม เรียกมาได้เลยเธอยืนยันว่าเธอป้องกันตัว
นี่ฮะบอกถูกอีกฝั่งเนี่ยเอาเข่ากดคออยู่
ก็เลยข้อมูลยังไม่ตรงกันเนอะ ใช่ฮะ
ส่วนเรื่องหนี้ดาวบอกขอเคลียร์เรื่องหนี้หน่อย
หนี้ที่ฝั่งกุ้งบอกห้าอ่าสามพันใช่ไหม ค่ะ

แล้วมันเป็นช่วงที่เธอตกงานเธอบอกเธอก็จะทยอยคืนให้
ไม่หนีแน่นะแต่เนี่ยโอ้โหมาดักทวงกลางถนน ก่อนหน้านี้เธอ
เคยยืมต้นสามพันเธอจ่ายให้หมดทั้งดอกทั้งต้นเนี่ยเธอจ่ายครบ
หมดเพราะฉะนั้นต้นปียืมมาห้าร้อยเนี่ยโอ้โหคิดดอกสามร้อยต่อสัปดาห์
ช่วงนี้เธอตกงานเธอเลยยังไม่มีคืนแล้วที่เธอไม่พอใจมากแล้ว
โมโหมากก็คือฝั่งของกุ้งอะ ไปทวงถามเงินเธอไปทวงหนี้กับ
แม่เธอที่บ้านแล้วพูดจาไม่ดีใส่ด้วย เธอบอกเธอขอให้ข้อมูลแค่
ทางตำรวจก็แล้วกันในการจัดการเพราะว่าข้อมูลก็ยังไม่ตรงกัน
ทั้งสองฝ่ายเลยทั้งเรื่องของเงินที่กู้ยืมกันที่ยืมเงินอะไรอย่างนี้เนอะ

คือหนึ่งคือเรื่องของหนี้กับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย